นับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit

ข่าวของเป็นออนไลน์นะคะวันนี้เป็นวัน

เอางี้นะเวลารัฐบาลไหนเปลี่ยนมา
ก็มักจะเปลี่ยนคำไปเรื่อยนะ
นี่มาดูนะเป็นขวัญและกำลังใจของประเทศชาตินะครับ

เรียกว่าย่านนี้เขากินมาเป็นพันปี

วันนี้นะคะพระเสี่ยงทายพระโคกินข้าว
กินข้าวโพดกินย่าธัญหารพลาหารนั้น
นี่นะฮะเป็นความพักภูมิใจนี่นะ
รากเง่าของประเทศเรานี่นะฮะพญาแรกนา
เสี่ยงทายหยิบผ้านุ่งได้เป็นผืนนั้นได้ห้าคืบ
พยากรว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดี
ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์ดี
โคกินข้าวกินข้าวโพดและย่า
น้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร
ธัญหารพลาหารพักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์
แต่ว่าปีนี้น้ำไม่แรง น้ำไม่แรงค่ะวันนี้นะคะในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนั้น น้ำไม่ท่วม
นายธีรพัฒน์ประยูนสิทธิ์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำหน้าที่เป็นพญาแลกนา
ตั้งสัตยาธิสถานเสี่ยงทาหยิบผ้านุ่งแต่งกายนะคะ
โดยนายศักดิ์ชัยศรีบุญซื่อรองประหลัดกระทรวงเกษตรและสหกร
ถวายรายงานพยากรว่าพญาแรกนาหยิบผ้าห้าคืบ
พยากรว่าน้ำนั้นในนาจะมีปริมาณพอดี
ในนาและในประเทศในแผ่นดินของเราเนี่ย
ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์ดี
และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีด้วย
นอกจากนี้พรามยังเสี่ยงทายได้ของกินเจ็ดสิ่งที่ตั้งเลี้ยงพระโคนะฮะ
โคก็กินข้าวกินข้าวโพดก็พยากรอย่างที่กลับแล้วว่า
ธัญญาหารก็ดีพลาหารก็ดีบริบูรณ์ดีหมด
พระโคกินย่านั้นน้ำท่าบริบูรณ์พอสมควร

ธัญญาหารพระอาหารพักสหารมังสาหารอุดมสมบูรณ์
ปีนี้ข่าวดีค่ะพระโคสวยพี่หนูดูไหมคะ ใช่
ปีที่แล้วนะคะเราเอาพระโคน
กินข้าวกินข้าวโพดกินงาปีนี้ไม่ได้กินงานกินน้ำกินยาก
บอกว่าอุดมสมบูรณ์พลาหารมังสาหารก็อุดมสมบูรณ์ก็
ก็ได้นะได้อยู่ไม่ แรงไปหน่อย
มีแรงแล้วก็ช่วงหนึ่งช่วงที่แรงปุ๊บแล้วก็พายุ
แล้วก็น้ำท่วมใต้ ฝนเยอะทางใต้
อีกหนึ่งข่าววันนี้ค่ะหน้าหนึ่งไทยรัฐเลย
อยู่ข้างบนนี่เลยนะคะล้อมข้อฝาท่อมรณะเกินสี่ขวบ
ชำรุดอีกแล้วอันนี้ก็เป็นกรณีที่เราเห็นกันบ่อย
สำหรับเรื่องของฝาท่อที่อยู่ตรงนั้นแล้วเกิดชำรุดขึ้นมาแล้วก็มีเด็ก
ใช่ไหมเดินเหยียบถูกต้องตกลงไป
อย่างเหตุการณ์อันนี้ก็เป็นกรณีของเด็กหญิงโยสิตาบุญงามนะคะหรือว่าน้องน้ำหนึ่ง
ใช่อายุสี่ขวบค่ะพลัดตกท่อบำบัดน้ำเสียนะคะ
หลังอาคารเจ็ดโครงการเคหาเอื้ออทรวัดหงอนไก่
อยู่ที่กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะขณะที่ออกไปซื้อขนม
แล้วก็จมน้ำลงไปในท่อเนี่ยนะคะแล้วก็เสียชีวิต
ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวตามที่ได้เป็นข่าวไป
ความคืบหน้าเมื่อเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
นายรัชชานนท์บุญงามแล้วก็นางสาวสุมามาตรจันทอิน
คุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของน้องน้ำหนึ่งพร้อมญาติ
ก็เดินทางไปเข้าพบนะคะพลตำรวจเอกวิเชียนประทุมรัฐ
อยู่ที่กระทุ่มแบนเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติม
คือนายรัชานนท์บุญงามเขาก็บอกว่า
เหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้น
แล้วก็ขอให้น้องน้ำหนึ่งเป็นรายสุดท้ายได้ไหม
ไม่เข้าใจว่าเหตุใดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ปล่อยให้ฝาท่อบำบัดน้ำท่ออะไรก็แล้วแต่ในชำรุดจำนวนมาก
แล้วใหญ่มากด้วยไงส่วนจุดเกิดเหตุเนี่ยไม่
ไม่มีการปิดฝาท่ออีกต่างหาก

มันมืดใช่ไหม แล้วก็อันอื่นปิด
น่าจะเป็นการเดานะซ่อมหรือว่าอะไรสักอย่าง
คือชำรุดบางทีแล้วก็อาจจะเอาออกแล้วอาจจะไม่ได้มีการปิดลงไป

เขาบอกว่ามีอีกจำนวนหลายจุดเลยทีเดียวที่ท่อชำรุดอยู่
บางทีก็อยากจะแจ้งให้มีส่วนไปแก้ไข
มีมาตรการในการป้องกันแล้วก็ไปแก้ไขเรื่องของฝาท่อน้ำแบบนี้
เพราะว่าบางทีเด็กเดินไปเขาไม่เห็นเขาไม่รู้ว่าแบบ
ตรงไหนที่แบบระวังบางทีเดินแล้วหลุดลงไปแบบนี้ก็อันตรายนะคะ
ผู้ใหญ่ยังคิดว่าฝาท่อปกติพอเหยียบไปปรากฏว่าพลิกฟาดขาหักมาแล้ว
ที่ถนนสุขุมวิทย์ที่เป็นข่าวฟ้องร้องกัน

ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องน้ำหนึ่งด้วยนะคะ

การเยือนพรมแดงที่เมืองคานกันเลยทีเดียว

ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่ห้าแล้วนะฮะ
สำหรับชมพู่อารยาที่จะบินไปเฉิดฉายในชุดสวยนะ

ยังพกเอาเจ้ากำลังใจไปด้วย

ไปด้วย เราต้องไปดูแล

ดีใจเหมือนพี่ไปด้วย

นางก็บอกก็ดีค่ะก็พยายามไม่เครียดค่ะ
ให้มันชิวที่สุดเลย

สุขภาพจิตก็สำคัญเพราะว่าปีนี้
เวลาเป็นมันสำคัญทุกปีแหละนะ
แล้วก็มันก็มีแรงกดดันด้วยนะฮะแต่ปีนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะเป็นแม่ชี
บัตเลอร์มารับไป first class นะคะ ถูกค่ะก็ถาม
ถ้าถามว่ามีน้องแล้วทำไมเราต้องลำบากขึ้นไหม
จริงเนี่ยก็ไม่ได้ลำบากอะไรหรอกค่ะ
ก็ไม่พยายามทำจิตใจให้ต้องทำให้มันชิล
ต่อให้มีโขลงหนึ่งนางก็ไป

ความบันเทิงครบรถทุกที่ทุกเวลา
บิวตี้บุฟเฟ่ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่
สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา
เอาล่ะกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อนะคะ
อันนี้เป็นเรื่องของย่าตะเคียนมาอีกแล้วค่ะคุณแม่

อันนี้ไม่ได้บอกเป็นตัวเลขค่ะแต่เราเล่าให้ฟัง
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะที่
ที่หล่มศักดิ์จังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
ก็มีชาวบ้านจำนวนมากเลยค่ะคุณผู้ชมกำลัง
เอาของไปเส้นไหว้เป็นการแก้บนไง

ก็เลยแบบอยากรู้ว่าทั้งหมดนี้มันเกิดอะไรกันขึ้นนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปตรวจสอบพบชาวบ้านจำนวนมาก
กำลังนำของเส้นไหว้เพื่อเป็นการแก้บน
ซึ่งมีนายแดนนะคะสงวนขอสงวนนามสกุล
หนึ่งในผู้โชคดีที่เขาถูกลอตเตอรี่เนี่ย

เขาบอกว่าก่อนหน้าที่จะพบต้นตะเคียนนี้นะคะ
ตนเองเป็นลูกจ้างขับรถแคลทั่วไปนี่แหละ
แล้วก็ได้มาขุดลอกคลองบริเวณดังกล่าว
ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยนะคะ
ซึ่งก่อนที่จะใช้รถขุดก็ทำพิธี
ขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางเรียบร้อย

ไปหลายวันก็ขุดมาถึงบริเวณหน้าศาลปู่อินทมาศ
ปรากฏว่าเขาขุดไปโดนต้นไม้

ก็ทำงานตามปกติพอเลิกงานปุ๊บ
ตัวเองเริ่มรู้สึกว่ากระวนกระวายใจ
เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวอย่างแปลกประหลาดไม่มีแรง

ก็ไม่สามารถลุกขึ้นไปทำงานได้

แล้วก็มีหมอดูมาทักบอกว่าเนี่ย

ให้นำดอกไม้ทูบเทียนไปขอขมาซะ
แล้วก็ให้ชาวบ้านนำขึ้นมาจากคลอง
เมื่อทำก็อาการดีขึ้นค่ะ
ในขณะนี้ก็หายเป็นปกติแล้วนะคะ

แต่งสวยมากข่มคนอื่นหมดอะไรอย่างนี้ไง
พี่ม้าโกรธพี่ม้าโกรธ

เขียนอะไรมาเกรงใจหน่อยเว้ย สวย เขาบอกว่า

นายแดนก็ชวนชาวบ้านเนี่ย

เลยแนะนำกับเพื่อนบอกว่าแนะกันเรียบร้อยบอกว่าหาของเส้นไหว้เนี่ย
ไปขอคำมาแล้วก็ไปแก้บนถวายย่าตะเคียนดีกว่า
นอกจากนั้นก็ยังมีการขุดพบต้นตะเคียนบริเวณคลองวังศักดิ์หลงอีกจำนวนห้าต้น
แล้วก็ได้เชิญขึ้นมา
ไว้คู่กับต้นตะเคียนที่พบก่อนหน้านี้สามทั้งหมดก็เป็นแปดต้น
นะคะชาวบ้านก็มีการทำพิธีมีผูกผ้าสีมาไปผูกเรียบร้อย

ก็ตอนนี้ก็มีอันเชิญขึ้นมาอยู่บริเวณสารปู่อินทมาศ
หลายคนก็เรียกว่าคึกคักบริเวณนั้นกลายเหมือนเป็นตลาดนัดนะคะ
มีคนมาวางขายของกันเต็มไปหมดนะคะสีขาวตามต้นไม้โรยกันเต็มไปหมดเลย
ตอนนี้คนไปกันเยอะมากก็ต้องรอดูต่อไปว่า

คุณลินบอกว่าชอบข่าวใส่ไข่ครับมีสาระดีค่ะ
ดีค่ะ อันนี้พูดจริงใช่ไหม
เป็นเรื่องที่เล่ากันมาเออนะ

เรื่องสาระแบบนี้ดีกว่าอย่างที่ดิฉันกำลังจะแบบว่าอ่านให้คุณผู้ชมฟัง
นั่นก็คือมีเว็บไซต์เซี่ยงไฮเฮล
เปิดเผยถึงรายงานที่กำลังเป็นที่ฮือฮาในสังคมออนไลน์ประเทศจีน
ระบุว่าบริษัทที่ปรึกษาแห่งหนึ่งในเมืองซีอานมณฑลสานซี
ได้ออกนโยบายแจกเงินโบนัสให้พนักงาน
ใครก็ตามที่สามารถลดน้ำหนักได้
จะได้รับเงินกิโลกรัมละหนึ่งร้อยหยวน ห้าร้อยบาท เข้าใจไหม ก็เป็น ห้าร้อยบาท
แต่ทั้งนี้มีเงื่อนไขว่าจะต้องเริ่มต้นลดตั้งแต่สามกิโล

คือลดไปสามโลปั๊บแล้วเริ่มนับ

คุณจะได้มีสิทธิ์ได้รับโบนัสเลย

ได้โบนัสด้วย แน่นอน
จนถึงตอนนี้พนักงานกว่าครึ่งบริษัทต่างได้รับผลประโยชน์กันทั่วหน้า

ขอให้ตามข่าวไปเรื่อยต่อไปจะเป็น

สิบ้าสิก็ไม่อดเขามีวิธีใจเย็น

อาซวยนะพนักงานหญิงรายหนึ่งเปิดเผยว่าเมื่อสองเดือนที่ผ่านมา
เธอพยายามจะโกยเงินโบนัสเนี่ยนะได้มากถึง สองพัน หยวนก็คือ

หลังจากลดน้ำหนักไปได้ถึงยี่สิบกิโลดูหน้านางเอาไว้

เมื่อก่อนเนี่ยนะทุกมื้อเนี่ยนางก็จะกินเนื้อสัตว์แทบทุกมื้อ

แต่เดี๋ยวนี้ ฟังให้ดี

มื้อกลางวัน มื้อเย็น เธอกินแต่เห็ดกับไข่เท่านั้น

ขณะนี้เนี่ยหัวหน้าบริษัทดังกล่าวนี้ได้เปิดเผยนะ

ช่วยพนักงานมีรูปร่างที่ดีขึ้น

ผลเกินคาดกันเลยทีเดียว

ให้ช่วยกระตุ้นพนักงานเนี่ยนะคะ
หันมาใส่ใจสุขภาพ

ตรวจร่างกายเลือดน้องโอความดันน้องโอ
แล้วมีอะไรที่ไม่โอ ไขมันเยอะไป
ใช่ แต่ว่ายังไม่เข้าไปในเลือดยังไม่เป็นอะไร

กว่าจะอ้วนเท่านี้หมดไปเป็นล้าน

มาดูกันนะคะข่าวที่อียิปต์ค่ะ เราเนี่ยได้เห็นพีระมิดจากการขุดค้นสมบัติภายในพีระมิดเจออาถรรพ์อะไรมากมาย
คิดว่ามันหมดไปแล้วเพราะเขาขุดกันมาเป็นโอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ยนานมาก
เจออีกค่ะเมื่อก่อนหน้านี้เพิ่งเจอของกษัตริย์คือของฟาโลองค์หนึ่ง
ปรากฏว่าเมื่อไม่กี่เดือนเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเจออีกหนึ่งที่ คือเป็นของธิดาของฟาโรห์ที่เพิ่งขุดขุด พบไปเมื่อเดือน ที่แล้ว มีใครเข้าไปอีกเหรอคะ?
เป็นแฟชั่นบอกน้องเมย์เสื้อขาดอะไรล่ะ นักโบราณคดีอียิปต์บอกว่านะคะ เจอเนี่ยเห็นในภาพเนี้ยนะคะ เสื้อขาดพอดีเลยค่ะ
เป็นปิรมิตที่อยู่ใต้ดินมาแล้วถึง สามพันเจ็ดร้อย ปี
ใกล้กับซากพิรมิตฟาโลแห่งราชวงศ์ที่สิบสามของอียิปต์โบราณด้วย
เชื่อว่าเป็นธิดาของฟาโลซึ่งเพิ่งถูกขุดพบไปเนี่ยนะคะ
สำนักข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่นั้นขุดพบห้องใต้ดินที่มีอายุมากกว่า สามพันเจ็ดร้อย ปี
ห่างกันเพียงหกร้อยเมตรจากปีละมิตรเก่า
เป็นชื่อกษัตริย์ของราชวงศ์ที่สิบสามของอียิปต์เนี่ยนะฮะ
ไปเที่ยวกันจนไม่รู้จักเท่าไหร่แล้วยังมี
เชื่อว่าเป็นธิดาของฟาโลองค์นั้น
ระบุว่ามีโถสี่ใบสำหรับบรรจุอวัยวะ
คือก่อนเขาจะทำบัมมี่นะหนูเขาต้องดึงไส้ดึงอะไรออกมาใส่ในโถ
เพื่อเวลาฟื้นกลับมาอีกทีเนี่ยจะได้มีไส้มีอวัยวะภายในตับไตไส้พุงหัวใจ
แล้วก็มีแผ่น อักษรเฮโรกราฟิกเนี่ยนะคะแผ่นอักษรเนี่ยซึ่งเป็นอักษรภาพแบบของอียิปต์เนี่ย
บอกว่าให้ปกป้องร่างกายด้วย ทั้งนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าจะเปิดเผยต่อไปเมื่อค้นพบอะไรเพิ่มขึ้น
ตอนนี้ก็เขาก็บอกเขาบอกแต่ว่าชอบมีอาถรรพ์อย่างนี้พอคนเปิดปุ๊บก็คนที่เกี่ยวข้องจะตาย เป็นนู่นนี่
แต่ทางพุทธก็บอกว่าคนเราเกิดมาต้องตายทุกคน ไม่มีใคร ไม่ต้องขุดก็ตาย เออ ก็เป็น
เป็นคำสาป ใช่เป็นคำสาปแต่ว่าตายประหลาดใช่ไหมพี่ตุตันคาเมนอะเนาะที่ทำหนัง ที่แบบว่าเป็นตัวด้วงหลุดออกมาจาก ตัวจากปาก จากปาก
ด้วงก็เป็นแบบว่าแมงแห่งความตายซึ่งอยู่ในสุสาน ซึ่งไม่ ใช่ เราจะเห็นรูปวาดนะที่เป็นแกะ
เดี๋ยวเราติดตามต่อไปค่ะชอบ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ช่วงหน้าค่ะ

คะว่าเต๋อนี่มีอะไรอะไรยังไงกับมิว มิวนะมิวไหน มิวนิษฐาเข้าใจไหม เข้าใจนะ อืมเต๋อ มิวนิษฐา เข้าใจค่ะ เขาเป็นโอ้โหคู่ขวัญหลายร้อยล้านนะพี่ เขา แฟน เขาเล่นเล่น หนัง ใช่ไหมเอออะไรอย่างงี้ต่างๆนานา อะคืออย่างนี้ ดังมาก

ผมไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวอะไรกันเท่าไหร่ล่ะครับ
ก็ดีใจครับที่มีคนเชียร์ครับ
แต่ผมไม่ได้จีมิว

เราก็เลยไม่เคยรู้อนาคตค่ะ

ถ้ามีพลังจิตผมก็คงจะรู้แล้วครับ

มูน อ๋อ มันก็ใช้บ้านของ เขาก็ถ่ายกันไง
เราก็เลยถามว่าอย่างมิวเนี่ยสเปคไหม
ตอบตรงนะสเปคครับ

คือหมายถึงว่าเขาเนี่ยเป็นสเปคของหลายคนครับ

มีความน่ารักขี้เล่นตลกสนุก

ส่วนตัวผมไม่เชิงมีสเปคอะไรหรอกครับ
ก็ ถ้าชอบก็รู้สึกว่า ถ้าสดชื่นนะจ๊ะ
พี่เต๋อเขามีเสน่ห์วัยรุ่นชอบเด็กแนวชอบ
คุยสนุกแหละ เดี๋ยวเวลาใกล้จะหมดแล้วแถมอีกข่าวนึงนะ
ให้ดูรูปเจเจเจตรินคือปิ่นเนี่ยเขาลงรูป
ลงไอจีเนี่ยปิ่นจะลงหุ่นดีไง
แล้วก็เวลาไปทะเลนี่ก็จะเปรี้ยวปิ๊ดไป
ถามเจไม่ห่วงเหรอเจบอกว่าไม่ห่วงครับ
ดูนี่ดูรูปปิ่นดูเขาบอกว่าก็หุ่นเขาดีอะ
อยู่บ้านออกกำลังกายเขาก็แต่งตัวอย่างนี้
แล้วก็เวลาไปเที่ยวไปทะเลก็ใส่บิกินี่
ไม่เคยห่วงห้ามความการแต่งตัวของปิน
คนอยากได้แต่ไม่ได้กินได้แต่มอง

แต่มีก็ลูกชายอย่างน้องเจ้านายเขาที่บอกแม่

ลูกชายห่วงดูสิ
ใช่ตั้งแต่ตั้งแต่เป็น kidnapper ตั้งแต่น้องเขาเป็น kidnapper
ที่แบบโอ้โห ทุกวันนี้พี่ปิ่นก็ยังตัวเล็กอยู่แบบนี้

กำลังอยู่ที่บ้านเขาแบบอ้าว

วันนี้โป๊แตกเจอกันนะตอนสี่ทุ่มนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ยอมจำนวนกับหลักฐาน
กินไอติมเดี๋ยวจริงแล้วต้องพูดว่า

เดียวกันกับไฮโซเอย เอยคือใคร แล้วสถานะคือ เอ้านี่ไง ก็ที่ร้าน
เขาเนี่ยมันเหลือถ้วยเดียวล้างไม่ทัน

ไม่คุณแม่กินสองถ้วยมันกินไม่หมด

ไปคิดวิเคราะห์คืนนี้กับคุณแม่ค่ะ

ตายแล้วดูสิ